สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุด
Blue Power เรามาสนุกสนานกันต่อนะครับผม
ในช่วงนี้ครับอบตขอปรุง

ช่วงอบตขอปรุง
เป็นการแข่งขันกันทำอาหารพื้นถิ่นของชาวบ้านสองทีมในตำบลครับ
กับโจทย์ความเป็นที่สุด
ทีมไหนผนึกกำลังกันทำให้ทีมของเราเป็นที่สุดมากกว่า
ก็รับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งในวันนี้เราจะนำอาหารขึ้นชื่อของชาวอำเภอลองอย่างขนมเส้นน้ำย้อยมาทำการแข่งขันกันนั่นเองล่ะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยขอไปพบกับกรรมการที่จะมาเป็นสักขีพยานทั้งสามท่านกันก่อนดีกว่า
เรามาพบท่านคณะกรรมการเลยดีกว่า
ท่านแรกนะครับ ท่านคันชิตนากิจสวัสดีครับ
ท่าน คันชิตขนมเส้น น้ำย้อย

ก็ค่อนข้างบ่อยครับ
รู้เลยไหมฮะ รู้เลยไหมว่า อย่างเงี้ยปุ๊บ อ๋อ แป้งดี ลวกเส้นดี

รู้ เลยนะฮะ รู้ความอร่อยเลยนะครับ รู้ครับรู้เลยครับ

เอาแล้ว ต่อไปครับท่านที่สองนะครับ ผมท่านนายกของเรานะครับกำลังจะหลับอยู่นะครับ
ท่านนายกอบตหัวทุ่งนะครับ ท่านนายกมนัสครับ สวัสดีครับ

บ่อยนะครับ ทานในบ้านหรือว่าทานนอกบ้านครับ
ส่วนมากก็จะเป็นร้านครับเป็น ร้าน อ๋อเป็น ร้านอะอีกท่านหนึ่งนะครับผม ศิลปินตลกหน้าแปลกคุณแจ็คเชิญยิ้ม เดี๋ยวผมจะก้มลงกราบตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนครับ แล้วก็กล้องด้วยท่านผู้ชมครับ
ผมจะเอาตาผมจิ้มหลอดตรงนี้ แล้วเป็น

ช็อตมุก ให้ฮากันนะครับผมพร้อมนะครับอ่า ครับครับครับ ผม นี่ ชงเองเล่นเองตบเองเฮ้ย
นี่แหละตลกซุปเปอร์สตาร์ตัวจริง
แต่ขอหยุดมุกฮาไว้ตรงนี้ก่อนครับ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากที่จะรู้กันแล้วล่ะว่า
วันนี้เราจะแข่งขันอะไรกัน
ชื่อเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ
ใหญ่ยาวเด่นขนมเส้นน้ำย้อย
เกมใหญ่ยาวเด่นขนมเส้นน้ำย้อย

ทั้งสองทีมจะต้องทำขนมเส้นแบบสด
แล้วนำมาขดต่อกันให้เป็นวงกลมไปเรื่อย

โดยห้ามมีช่องว่างของพื้นที่เหลือโดยเด็ดขาด
โดยเราจะวัดความใหญ่จากเส้นผ่านศูนย์กลาง
ส่วนตอนนี้เนี่ยน้องพลอยและผู้เข้าแข่งขัน

นี้นี่หัวหน้าทีมนะคะที่อยู่

เรื่องขนมเส้นนี่เราทำมานานยัง

ที่บ้านสืบทอดจากบรรพบุรุษค่ะ อ๋อ

สีฟ้านี่คิดว่าเราจะชนะไหมครับวันนี้
มีความสุขกันมากเลย

เฮ้ย โอ้โห ตอบ ตรงๆ เลย จริงเหรอ พี่

อยากมี อยากมี Oh, no.
คิดว่าทีมสีส้มจะชนะไหมครับ

ทำมากี่ปีแล้วขนมจีน

ทีมสีฟ้านี่เขาทำขนมเส้นกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยล่ะ
ส่วนทีมสีส้มเนี่ยเพิ่งจะทำกันมาแค่ห้าปี
แต่ไม่แน่นะรสชาติเนี่ยอาจจะไม่เด็กตามอายุก็ได้
ซึ่งวัตถุดิบก็พร้อมเกือบหมดแล้วล่ะครับ

ที่ทั้งสองทีมจะต้องออกไปตามหากันก่อน
เมื่อไม่มีแป้งนะครับวันนี้เราก็ไม่ต้องแข่งนะครับ
เดี๋ยวเราก็มันต้องแข่งสิ ต้องแข่งครับ แข่งหน่อยแต่แป้งหายไปไหน เราต้องแจก แข่งนะ แป้งหนูหายไปไหนอะ ไม่อยากจะพูด ผมก็เอาแป้งไปซ่อนง่ายๆมากเลย เอาละมี เอ้ย โอ้โห
ด้วยค่ะ ศิลปะล้านนาที่ชาวหัวทุ่งนับถือและศรัทธามาหนึ่งร้อยหกสิบหกปี
ศิลปะล้านนาที่ชาวหัวทุ่งนับถือและศรัทธามาหนึ่งร้อยหกสิบหกปี
เฮ้ยนี่คือคำใบ้ของสถานที่ที่ซ่อนแป้งของทีมสีฟ้าครับ
ถ้าหากเป็นคนตำบลหัวทุ่งจริงก็ต้องรู้จักสิ
ทีมของสีฟ้านี่คิดว่าเป็นวัดไผ่ล้อมเจ้า
วัดไผ่ล้อม เพราะเหตุนั้นอย่างเจ้า เจ้า

ไม่ใช่ครับนานครับผมเมินนี่คือนาน
รางวัลเกษตรดีเด่นของจังหวัดแพร่ในตำบลหัวทุ่ง

รางวัลเกษตรดีเด่นของจังหวัดแพร่ในตำบลหัวทุ่ง
นี่คือคำใบ้ของสถานที่ที่ซ่อนแป้งของทีมสีส้มครับ
แล้วพวกเขาจะคิดว่าเป็นที่ไหนกันล่ะ
คิดว่าเป็น สวนพุทรานมสดของคุณอุดมมั่งมีค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นสวนพุทรานมสดเขาได้เกษตรดีเด่นเหรอ?
ที่อื่นมีนี่ไม่อร่อยเหมือนตำบลหัวทุ่งอะค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ความอร่อยของ

เฮ้ยจะบ้าเหรอ
พุษาที่ไหนมันจะออกลูกเป็นมะยมกันล่ะครับ
ในเมื่อทั้งสองทีมได้คำตอบในใจกันแล้ว

รีบออกเดินทางไปหาแป้งหมักทำขนมเส้นกันเลย
ตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมและน้องพลอย
ก็ออกเดินทางกันด้วยรถพลิกอัพอีซูซุคันแกร่ง

และนี่ก็คือสวนพุษานมสดของลุงอุดม
ส่วนที่ได้รับรางวัลเกษตรดีเด่น
ประจำจังหวัดแพร่นั่นเองล่ะครับ
ถ้าแม่พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวพลอยจะให้คำใบ้เพิ่ม

คำใบ้นี้จะบอกถึงตำแหน่งที่ซ่อน

แดงอยู่เหนือหัวอะไรกันล่ะเนี่ย
เล่นทำเอาแม่ทีมสีส้มเนี่ยหน้าเบะเลยล่ะ

เฮ้ยหรือจะเป็นพุษากายพันธุ์

กับทีมสีส้มแล้วล่ะ
แดงอยู่แดงเหนือหัวคืออะไรเนี่ย
ที่ไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนเนี่ย ไปที่โล่งๆไปอยู่ตรงไหนวะ สงกสัยเนี่ย

ลับมาแข่งขันกันต่ออาทิตย์หน้าแล้ว
ตอนนี้เนี่ยเราตามไปดูทีมสีฟ้าที่กำลังเดินทางไปยังวัดไผลล้อม
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทีมสีฟ้าคิดว่าแป้งของพวกเขาอยู่ที่นี่นั่นเองล่ะครับ
และเช่นกันค่ะพลอยก็มีคำใบ้มาให้สีฟ้า

ดังบางเวลาอะไรกันอีกล่ะครับเนี่ย
เล่นวิ่งมันรอบวัดเลยเหรอป้า
เฮ้ยเหรอจ๊ะคุณพี่ไงมาวิ่งหามันทั้งในถังขยะทั้งในพุ่มไม้กันละเนี่ย
เดี๋ยวท่านเจ้าอาวาสก็ว่าให้หรอก
คุณผู้ชมคะสำหรับวัดไผลล้อมแห่งนี้นะคะ
ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ของชาวหัวทุ่งเลยก็ว่าได้นะครับ
ที่สำคัญที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่นอีกด้วยนะคะ
เพื่อที่จะอนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมให้อยู่คู่กับลูกหลานตราบนานเท่านานค่ะ
ตังปุ้นบ่ไปจะเนาะไปตังนี้นะเจ้านะ
นี่น้องพลอยเขาให้ข้อมูลจบแล้วนะยังหากันไม่เจออีกเหรอเนี่ย
เอาเป็นว่าให้ทีมสีฟ้าเขาเถียงเรื่องที่ซ่อนกันไปก่อนครับ
ตอนนี้เนี่ยขอย้อนกลับไปดูทีมสีส้มกันหน่อยสิว่า
เป็นลมนอนกลางสวนพุษากันแล้วหรือยัง
ใหม่หน่อยสิ อ๋อโน่นโน่นโน่นโน่น

นั่นแดงอยู่ ข้างบนนั่น เอาเจอ แล้วเจอ ไหน ไหนไหน อ๋อ

หรือว่านี่คือสัญลักษณ์จุดซ่อนแป้งตามคำใบ้ของทีมสีส้ม

เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เจอแล้วนี่ไ

ใช่แล้ว แม่
กว่าทีมสีส้มจะเจอแป้งครับ
เล่นวิ่งกันพลาดทำเอาพุษานมสดเนี่ย
ร่วงแทบเกือบจะหมดสวนเลยล่ะ

ขนมเส้นน้ำย่อยเมืองรอง
ตอนนี้ทีมสีฟ้านะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่า
กำลังจะขึ้นไปหาอะไรที่ระคังนะคะ

เอ๊ะหอระฆังกับคำใบ้

ไม่ถึงทำไงดีล่ะเนี่ย
เจอแล้วเจ้า แป้งทำขนมเส้นน้ำย่อยเจ้า ของ

แบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าทั้งสองทีม
ได้แป้งหมักพร้อมที่จะนำกลับไปแข่งขันกันทำ
ใหญ่ยาวเด่นขนมเส้นน้ำย้อยกันแล้วล่ะครับ
แต่ต้องอดใจรอกันสักครู่
เดียวช่วงหน้าครับ

อบตมหาสนุก